ซึ่งหลังจากถูกทหารบุคคลบ้านพักนะครับ
นายวรชัยเหมะก็ได้ยืนยันว่า
ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ไม่เคยครอบครองอาวุธปืน
ในขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมระบุนะครับ
ว่าเป็นการตรวจค้นตามการร้องเรียน

โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ค้นบ้านพักของนายวรชัยเหมะ

ว่าเป็นเรื่องปกติไม่ว่าบุคคลใด
หากมีคนแจ้งเข้ามาก็ต้องดำเนินการตรวจสอบ

เขาเป็นคนดำเนินการนะเขาดำเนินการยังไงเราก็ไม่รู้แหละแต่เราก็ต้องต้องดูว่าอันไหนที่อย่าไปละเมิดสิทธิมนุษยชนเขาแล้วนะครับ ขณะที่นายวรชัยเหมะอดีตสสสมุ
ในระหว่างที่ทหารและตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านพัก
จังหวัดสมุทรปราการเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ว่าอาวุธดังกล่าวไม่ใช่ของตัวเองและไม่ทราบว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
เพราะตอนที่เจ้าหน้าที่ค้นบ้านไม่ได้อยู่ที่บ้าน
จากนี้ยังอาจมีเจตนายัดเยียดอาวุธดังกล่าวให้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้ถอดกล้องวงจรปิดที่บ้านออกทั้งหมด
และไล่คนในบ้านออกไปข้างนอกขณะทำการตรวจค้น
นายวรชัยระบุว่าไม่ใช่คนมีอิทธิพลแค่ทำมาค้าขายไม่เคยใช้อาวุธ
ดังนั้นอย่ามายัดเยียดให้ เพราะชายชาติทหารไม่ทำกันแบบนี้ครับ